ท่านผู้ชมครับ สามทุ่ม สามสิบแปดนาที ค่ะ
คืนวันเสาร์ห้า ไทยรัฐนิวโชว์พาท่านไปวัดกระซ้ายที่พระนครศรีอยุธยาอีกสักวันก็แล้วกัน ค่ะ
อืมไปมาสองวันแล้วใช่ค่ะวันนี้มีเรื่องราวความอาถรรพ์เกี่ยวกับกรุสมบัติที่นี่
กรุพระเจ้าสิบชาตินะฮะแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับความอาถรรพ์ของวัดแห่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวเรามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ให้ท่านได้ติดตามด้วย อืม
ชาวบ้านบางท่านก็บอกเรียกว่าวัดกระซ้าย ค่ะ วัดกระชายก็มี
วัดเจ้าชายก็มีเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนทำไมเรียกกันแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านรอฟังข้อมูลนะฮะวัดกระซ้ายที่พระนครศรีธุยาเนี่ย
อยู่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์
เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งใครไปเยี่ยมไปชมไปเที่ยวที่นั่นเนี่ย
จะเจอนะฮะเจอหลายวัดเจอเจดีเก่าแก่หลายที่
วัดกระซ้ายคือหนึ่งในนั้นนะครับถ้าดูทำแผนที่ของเกาะเมืองเนี่ย
วัดกระซ้ายจะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
ท่านจะเห็นเจดีเนี่ยฮะเด่นเป็นสง่าอยู่เนี่ยฮะ
ที่เจดีแห่งนี้แล้วก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่แบบนี้นะครับ
ที่พูดถึงกันเยอะในช่วงเวลานี้ก็เพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อน
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีไปผูกคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่วัดกระซ้าย
ค่ะ อืม ค่ะ ศพเนี้ยฮะ หายออกไปจากบ้าน
มาตามหากันอีกทีเจออ้าวผูกคอตาย แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปเปิดเพลง
ครับเปิดเพลงทิ้งเอาไว้ด้วยเนี่ย เสียงยังดังลั่นอยู่เลยตอนที่เจ้าหน้าที่มาเจอ
นะฮะ แล้วมันยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คนที่เขาดูแลวัด อ่า
ทำงานทำความสะอาดในพื้นที่ตรงนี้บอกว่านี่ศพที่สิบเอ็ดแล้วนะ
ต้นไม้รายรอบแถวนี้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ใหญ่เนี่ย
มีคนมาผูกคอตายเยอะแยะไปหมด ศพที่เจอล่าสุดหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
คือศพที่สิบเอ็ด คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรก
พบศพก็ถามคุณลุงคุณป้าชาวบ้านคนทำงานคนเก่าแก่แถวนี้
บอกว่าเอ๊ะไปยังไงมาไงทำไมตั้งสิบเอ็ดศพ
ชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่แล้วที่มาผูกคอตายเสียชีวิตกันแถวนี้หรือว่าจะสาเหตุอื่นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
มีที่มาเกี่ยวกับเรื่องของการมาขุด มาหาสมบัติแถวนี้หรือมาลบมาหลู่ทั้งนั้น
ใช่ค่ะบางก็ไปพูดจาท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่
ก็ไปขุดหาสมบัติหลังจากขุดเจอสมบัติไปแล้วเนี่ย
บางคนกลายเป็นโอ้โหบ้าเสียสติไปเลยก็มี ครับ
บางคนเสียชีวิตบางคนไปผูกคอตาย ใช่
อย่างหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยพี่สาวที่บ้านบอกว่า
ก็อยู่ดีเขาออกจากบ้านไปเขาก็มีปัญหาอะไรของเขาอยู่บ้างนั่นแหละ
ค่ะแต่อ่าลุงที่เขาดูแลพื้นที่วัดกระซ้ายบอกว่า
หนุ่มคนนี้เขาชอบมานั่งเล่นแถวนี้บางทีก็มาช่วยกวาดวกกวาดวัด
ก็เคยได้ยินอยู่ว่าบางครั้งก็ไปพูดลบหลู่บ้างก็มีแต่อาจจะไม่ใช่สาเหตุนี้ก็ได้นะฮะ
เอาเป็นว่าน้องเขาก็เสียชีวิตแล้วอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจ
แต่เราก็เลยลองตรวจสอบแล้วก็สอบถามดู ก็ทำให้ทราบว่าพื้นที่แถวนี้ต้นไม้เยอะ ค่ะ
แล้วหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ก็เคยมาช่วยกวาดวกกวาดวัด แล้วอยู่ดีๆก็ เดินหายเข้าไปแล้วก็ไปผูกคอตายอยู่ นะฮะ
ทีนี้ถ้าจะย้อนไปดูหลายศพที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งเสียชีวิตหรือว่าเสียสตินี่ก็มีนะครับ
ผู้ที่ดูแลพื้นที่วัดบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดมาจากการคิดมาลองของ
มาขุดขโมยสมบัติที่วัดกระซ้าย แล้วใครที่มาทำแบบนี้ส่วนมาก จุดจบไม่ดี
โดยเฉพาะสิ่งของล่อใจที่เหล่าหัวขโมยจะมาขุดเนี่ยส่วนใหญ่คือเครื่องทองโบราณ
ซึ่งถูกฝังเอาไว้ใต้เจดีของวัด คือคนพวกนี้เขาจะรู้กันใช่ไหม
เขาจะรู้ว่าที่ไหนมีอะไรยังไงโดยเฉพาะพื้นที่เก่าแก่ทางประวัติศาสตร์
อย่างพระนครศรีธุยา ก็จะมากันว่าตรงนี้มีตรงนี้มี ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ พระกรุนะฮะพระที่เขาจะใส่หีบใส่กรุแล้วก็ฝังเอาไว้
ใต้เจดีใต้พระประธานในโบสถ์อะไรพวกนี้นะครับ
นักสะสม หรือว่าคนที่มาขุดแล้วเอาไปขายเนี่ย เขาจะรู้กันดีว่าต้องมาที่วัดกระซ้าย
นี่เป็นแหล่งที่ชื่นชอบของนักสะสมของเก่าเรื่องชื่อมากที่นี่
เพราะที่นี่มีกรุพระเจ้าสิบชาติ เขาเรียกว่ากรุวัดกระชาย
แต่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้หรือว่าชื่อทางการเขาเรียกวัดกระซ้าย
แต่ชาวบ้านเขายังเรียกอยู่ตั้งแต่อดีตว่ากรุวัดกระชายแต่ทำไมถึงชายเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้เลื่อมใสมากนะฮะเพราะว่า พระเจ้าสิบชาติกรุวัดกระชายมีความศักดิ์สิทธิ์
เป็นพระกรุ ที่สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระองค์ยังไม่ได้ครองราชย์
พระเจ้าสิบชาติมีพุทธคุณเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน คือในแวดวงทหารตำรวจเขารู้กันดีนะ
ว่าต้องมีพระกรุพระเจ้าสิบชาติเอาไว้บูชา เพราะ ร่ำลือเรื่อง ของความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับมหาอุด ค่ะ
อยู่ยงคงกระพันนี่ฮะ คนโบราณเล่าขานกันต่อมาว่า มีพระสิบชาติวัดกระชายห้อยองค์เดียว
คมหอกคมเขียวไม่ระคาย อีกทั้งปืนระดมยิงสารพัดต่างก็ขัดไม่เคยออกลูกกระสุน
อัศจรรย์เป็นประจักษ์ในพุทธคุณ บุญแก่คนครอบครองของเทวา

เป็นคำคล้องจองอย่างนี้เลย ถึงต้องหากันเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย พระเจ้าสิบชาติ

แล้วก็คงจะมาทำพิธี
จะมา ฝังมาขุดมาเอาไว้แถวนี้อะไรพวกนี้ด้วย

มีหนึ่งในผู้ที่ครอบครองพระกรุวัดกระชายนะครับ ท่านเล่าให้ฟังตอนนี้ท่านบวชอยู่นะฮะ
นี่ฮะ หลวงพ่อมณัฐ จัตตมโลท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกลางปากกรานนะฮะ
นี่ฮะที่ท่านครอบครองเอาไว้ พระกรุวัดกระชายแต่ว่าไม่ครบทั้งองค์
ค่ะอันนี้เป็นเพียงบางส่วนส่วนหนึ่ง ส่วนเสี้ยวเนี่ยที่ท่านเหลืออยู่ตรงเนี้ย
เราเคยไปสัมภาษณ์ท่านแล้วท่านก็ให้เราดูเนี่ยฮะ
หลวงพ่อมณัฐบอกว่าสมัยที่ยังไม่ได้บวชตอนนั้นนะ
เคยมีชายชุดขาวมาเข้าฝันบอกให้ไปขุดสมบัติ
ก็เลยชวนเพื่อนไปขุดกัน แล้วก็เอาทรัพย์สินมีค่าเนี่ยออกมา
สุดท้ายที่แบ่งแล้วได้กันไปเนี่ยเพื่อนนี่ทยอยตายหมด
ได้ข่าวว่าเขาลองลองกันลองลองกันลองตั้ง
อย่างหลวงพ่อสิบชาติตั้งแผงแล้วก็ยิง
ใช่ไหมแต่จริงไม่ไม่สมควรเนอะ
แต่ว่าเราเขาคือเขาฟังจากเล่ามาอีกทีก็ว่ามันก็ยิงไม่ออก
อย่างที่บอกนั่นแหละมันยิงไม่ออกใช่ไหม
อย่างที่บอกพอหันไปทางอื่นมันก็ยิงออก

น่าจะลงไปอยู่ทางภาคใต้
ขอไปเสร็จแล้วก็ไปลบกันอะไรกันอย่างเงี้ยที่มันเกิดเหตุนะก่อนจะ
มันยังมีเหตุการณ์อยู่ไม่ปกติ
รอดตายก็เพราะอะไรอย่างนี้
ประมาณหลวงพ่อพกสิบชาติพูดง่ายเลย

เผลออาจจะพวกของมีคมด้วยนะ
อาจจะมีส่วนแต่ปืนแน่นอนพูดง่ายเลยอาวุธปืน

ถ้าสมัยก่อนก็จะเอาหลวงพ่อเนี่ยแช่น้ำ

แล้วก็ให้เด็กทาตัวหรือดื่มกินประมาณนี้เหมือนรักษาโรค
อย่างที่วัดนี้พูดตรงเลยอย่างเจ้าวาดนี้
ท่านเวลาไปสวดมนต์ตามบ้านเนี่ย
ก็จะเอาหลวงพ่อสิบชาติแช่ในขันน้ำมนต์เหมือนทำน้ำมนต์
ท่านผู้ชมท่านไหนมีพระเจ้าสิบชาติไว้บูชาบ้างเนี่ย

หลวงพ่อท่านก็ไม่แนะนำให้ไปลองด้วยนะฮะ แต่ว่ามีคนเล่าบอกว่า
เด็กนักเรียนช่างกล ถูกคู่อริจ่อยิงแบบใกล้ๆเลย กดลั่นไกลไปสามครั้ง ยิงไม่ออกฮะ
มีแต่เสียงสับไกลปืนดังแบบแชะแชะแชะแค่นั้นเอง
ไม่ได้ถ่ายรูปนะ สับไกลปืน แชะแชะแชะ

ก็วิ่งนะคนที่ยิงก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าคนที่ถูกยิงตั้งสติได้วิ่งหนี
มีเสียงปืนดังตามมาแบบตามหลังติดติดเลยคราวนี้ยิงออก
แต่ไม่โดนสักนัดเลยฮะ ไม่โดนสักนัด
ซึ่งเด็กนักเรียนช่างกลคนนั้นเชื่อว่ารอดตายมาได้
เพราะพุทธคุณของพระเจ้าสิบชาติที่ห้อยคออยู่

อันนั้นเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกหาเรื่องเขาก็รอดมาได้นะครับ
หลวงพ่อมณัฐบอกว่ายังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมีคนพยายามลองของ
นำพระกรุ พระเจ้าสิบชาติมาทดลองยิงแบบใกล้ๆ ก็ยิงไม่โดนนะฮะ
บางทีก็ยิงไม่ออก แต่พอหันปากกระบอกปืนไปทางอื่นยิงออก
แต่ของพวกนี้ขอย้ำว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมาแล้วขึ้นอยู่กับความเชื่อ
สำหรับ วัดเจ้าชายธรรมราชาหรือที่ชาวบ้านเรียกกันสั้นว่าวัดเจ้าชาย
นะครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบัน ก็คือวัดกระซ้าย นะฮะ นี่ครับแห่งนี้ฮะช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับเผื่อท่าน ค่ะ
เคยได้ยินชื่อมาก่อนว่าวัดเจ้าชายธรรมราชาหรือวัดเจ้าชายหรือวัดกระชาย
ปัจจุบันก็คือวัดกระซ้ายนะฮะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยาตอนต้น
โดยสมเด็จพระเอกาทศรษ แล้วก็มีตำนานเล่าสืบกันมา
บอกว่าในอดีตวัดแห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ป้องกันภัยศึกสงครามป้องกันอาณาจักร
เวลาสวด จะสวดมนต์พร้อมกันกับวัดวรเชษฐ์ซึ่งเป็นวัดประจำองค์สมเด็จพระนเรศวร
วัดลอดช่องด้วยนะฮะเป็นวัดประจำองค์พระมหาเถรคันช่อง ทั้งสามวัดสร้างอยู่ใกล้กันนะฮะ
วัดกระซ้ายนะหรือว่าวัดเจ้าชายวัดเจ้าชายธรรมราชาในอดีต
วัดวรเชษวัดลอดช่องสามวัดเขาอยู่ใกล้กัน นี่ค่ะ
เขาจะสวดมนต์พร้อมกัน สวดมนต์ป้องกันภัยศึกสงคราม
เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ ของพื้นที่แถวนี้ของพระเก่าแก่ที่นี่
หรือว่าพระที่ถูกฝังเอาไว้ในพื้นที่แถวนี้เนี่ย
คนจะแบบโอ้โหเลื่อมสายศรัทธาแล้วก็พูดถึงกันมาก
วัดสามแห่งก็เป็นเหมือนทรงสามเหลี่ยมมองมุมสูงอะนะ

นี่ค่ะเหมือนล้อมเอาไว้แบบนี้ครับ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของความอาถรรพ์กันบ้างดีกว่า
จากเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ
คือวันนี้เป็นวันเสาร์ห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
โหรศาสตร์บอกว่าเป็นวันแรง
ทีมข่าวของเราก็เลยอยู่เก็บภาพบรรยากาศตอนค่ำ

คุณลุงสมหมายพึ่งงามคนดูแลวัดกระซ้ายอะค่ะ
ที่อายุเกือบเก้าสิบแล้วดูแลวัดมาหลายสิบปี

ไปตามจุดตามจุดต่างๆเลยนะ

จุดแรกค่ะเป็นต้นไม้ใหญ่
อยู่ด้านหน้าองค์พระหน้าประตูทางเข้าวัด
เป็นต้นไม้ต้นแรกแรก
ที่เคยมีผู้หญิงไปแขวนคอตาย ลุงสมหมายบอกว่าครั้งหนึ่งค่ะ
เคยมีคนไปลองของ ไปถ่ายงานแล้วก็พูดจาไม่ดีท้าทาย
ปรากฏว่าถูกอะไรบางอย่างหลอกต้องวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนอะ ผู้ชายคนนั้นน่ะกำลังถ่ายงานอยู่นะ
รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตกจากต้นไม้เสียงหนึ่งตุ๊บแต่หลายตุ๊บอะค่ะ
พอได้ยินเสียงโอ้โหผู้ชายคนนี้หนีไปเลยแล้วหลังจากนั้นไม่กลับเข้ามาที่วัดนี้อีกเลย
เขาเคยไป ถ่ายทำมาเยอะแยะแล้วเจอเฮี้ยนกันนี่อีกและเขามองไปที่นู่นน่ะ
เขาบอกยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ ได้ยินตุ๊บตุ๊บตุ๊บโดดกันมาเรื่อยเลย
ลุงสมหมายบอกว่านาริสเราไปกันต่อ

ลุงสมหมายบอกว่าครั้งนึงเนี่ยนะครับ
ช่วงใกล้ค่ำตะวันจะตกดิน
ลุงก็ทำความสะอาดวัดอยู่
เห็นผู้ชายตัวใหญ่เลย

ครับ คนนึงใส่ชุดขาว

กางเกงสีน้ำเงินยืนอยู่ด้านหน้าเจดี
แล้วผู้ชายที่ใส่ชุดดำ
เดินอ้อมไปที่ด้านหลังของเจดี

สงสัยปู่โสมเฝ้าทรัพย์
โสมเฝ้าทรัพย์สมบัติของวัด

แล้วพอเดินตามหายไปไหนไม่รู้อะ

ที่เขามีประวัติศาสตร์กันมายาวนานอะ

และจะต้องเฝ้าต่อเนื่องทุกชาติไป

ลุงสมหมายบอกนาริสไปต่ออีกจุดนึงนะ

ไปผูกคอตายอะคุณภาคภูมิ

จุดนี้นะคะก็คือต้นสแก่หลังเจดี

ตัวผู้ตายเขาน่าเศร้านะ

แล้วก็คว้าทูบสามดอก

แล้วก็เดินไปใต้ต้นไม้

พอลุงย้อนกลับเข้ามาอีกทีผู้ชายคนนี้
ผูกคอตายกลายเป็นศพไปแล้ว

ไปนั่งห้อยขาแล้วก็ผูกคอตาย

เขาพูดท้าทายถึงขั้นขู่

แล้วก็เลยเนี่ยมีอาการแปลก

เหมือนกับหนุ่มคนนี้เขาบอกประมาณว่า

แล้วสุดท้ายตัวเองกลายเป็นศพแบบนี้

อยากให้ศพนี้เป็นศพสุดท้าย

แล้วก็หยุดเพียงเท่านี้ดีกว่า

ก็กดไม่ติดสี่ห้ารอบกว่าจะติด
โชยมาเฉยเลยทั้งทั้งที่ไม่ได้มีใครใส่น้ำหอม

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะฮะ
แต่ในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้ที่พื้นที่แถวนี้เงียบ

ที่ใครมาก่อเหตุบางทีไม่เห็น